คุณผู้ชมครับมาดูผู้ประสบเหตุห้าชีวิตหวิดดับ
เพราะว่าเรือแตกกลางทะเลที่จังหวัดตรัง
ลูกเรือและเจ้าของเรือสองคนว่ายน้ำระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตร
ในการที่จะลอยคอขอความช่วยเหลือจากเรือประมงลำอื่น
กระทั่งสามารถที่จะช่วยทุกคนได้นะครับ
ชาวบ้านจิตอาสานะครับเขาให้ความช่วยเหลือลูกเรือ
ลอยคออยู่กลางทะเลได้สำเร็จ
หลังเกิดเหตุเรือประมงถูกคลื่นซัดกระแทกโขดหิน
จนเป็นเหตุให้เรือแตกบริเวณหินสายหมออำเภอหาดสำราญจังหวัดตรัง
โดยจุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากชายฝั่งประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ลูกเรือและก็เจ้าของเรือสองคน
ว่ายน้ำไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่ริมฝั่ง
กระทั่งผู้ใหญ่บ้านได้นำชาวบ้านจิตอาสา
ออกไปช่วยลูกเรือที่เหลืออีกสามคนได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ผู้ประสบเหตุทั้งห้าคนประกอบด้วยนายร่อเหมเกาะสมัน
เจ้าของเรือประมงนายสุชาตินาวาเดช
นายกิติพงศ์สามทิศนายหมัดละเกาะสมันแล้วก็นายเสนอหาบหา
จากการสอบถามนายหมัดละหนึ่งในผู้ประสบเหตุ
เล่าให้ฟังนะครับว่าได้ออกเรือไปตั้งแต่ช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ผ่านมา
เพื่อจะนำอวนที่วางไว้กลับเข้าฝั่ง
โดยไปกันประมาณทั้งหมดห้าคน
แต่เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
เข้าหาเรือจนเสียการควบคุม
และทำให้เรือนั้นชนเข้ากับโขดหินอย่างจัง

ทั้งหมดตัดสินใจกระโดดลงน้ำหนีเอาตัวรอด

ตัดสินใจว่ายน้ำเข้าฝั่งด้วยระยะทาง ห้า กิโลเมตรนะคุณ
ขึ้นฝั่งได้สองคนแล้วก็รีบขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ชาวบ้านก็นำเรือประมงนะฮะล่องทะเลออกไป
ช่วยชาวประมงที่ยังตกจากเรืออีกสามคนที่ลอยคออยู่
ช่วยมาได้ครบ ห้า ชีวิตนะครับ

ประหลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานความมั่นคง
ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายของเรือ
แล้วก็ดูแลความปลอดภัยของผู้ประสบเหตุ
โดยเตรียมช่วยเหลือเยียวยาตามขั้นตอนต่อไป
แล้วก็ที่สำคัญนะครับนั่นก็คือการเตือนชาวประมง
เรื่องของให้ระมัดระวังคลื่นลมแรงด้วย
เพราะเมื่อกี้คุณคุปตนันพิสิทธิ์มหัน

ขึ้นบางพื้นที่อาจจะสูง สี่ถึงห้า เมตรเลยนะครับ